เป็นภาพของพระภิกษุสงฆ์
เมาสีชาชาขวดใหญ่

แล้วมีการทานกับแกล้มอะไรไปด้วยเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ถูกพิกัดระบุพิกัด
บอกว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะคะ
ผอสำนักพุทธจังหวัดนครปฐมลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจเลยนะคะ
ไปเจอพระรูปนี้สรุปว่าท่านยอมรับนะ
ว่าเป็นท่าน ท่านเอง เนี่ย ท่านเองเหรอคะ ขวดเขียวๆข้างล่างนั่น โอ้เนี่ย
ขียวเนี่ยค่ะ ยกแบบนี้เลยนะ
โอ้โหแล้วคือเรื่องนี้ท่านยอมรับว่าเป็นท่าน
และก็บอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อนซึ่งเป็นพระด้วยกันในสมัยนั้นน่าจะเป็นคนแอบถ่ายเอาไว้

ลักษณะประมาณนั้นเนี่ยนะคะนี่เป็นภาพที่ถูกพูดถึงหนักเลยนะคะ
ในรอบหลายวันที่ผ่านมาสังคมออนไลน์
เขาเข้าไปดูแล้วเขาก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะคะ
พร้อมระบุข้อความบางช่วงบางตอนแคปชั่นเนี่ยนะ
เป็นถึงมหาตอนเช้าต่อหน้าโยมทำตัวดี
ตกเย็นดื่มเบียร์กินเหล้า
มีหลักฐานพร้อมแต่ทำอะไรไม่ได้
พร้อมระบุชื่อวัดแห่งหนึ่งในนครปฐม
ออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์นะคะถึงความไม่เหมาะสมค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนำรูปของพระภิกษุสงฆ์ดื่มเบียร์
ที่มีการแชร์ภาพนี้นะไปสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้น
ที่นครปฐมพ่อค้าแม่ค้าในระแวกวัดที่ถูกอ้างชื่อ
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นพระลูกวัดที่อยู่ในวัดแห่งนี้แหละจ้า
ยืนยันให้เราฟังแบบนี้เลยนะ
เช่นเดียวกับนายบุญธรรมนรารีพ่วงเป็นชาวบ้านที่อยู่ระแวกวัด
อยู่ร่วมมาสิบปีแล้วบอกว่าภาพดังกล่าว
เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากนะคะ
หากทำเช่นนี้ก็ยิ่งจะทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
และเกิดความเสื่อมศรัทธาในตัวของพระสงฆ์และพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น
ไปถามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมนะคะ
ไปถามผอเลยค่ะนายบุญเชิดกิติธรางกูล
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์
หลังทราบเรื่องนี้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจนะคะ
เพื่อนสอบถามเพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
กับรักษาการเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวและพระที่ปรากฏอยู่ในภาพ
พระรูปดังกล่าวยอมรับค่ะว่าเป็นภาพของตัวเองจริง
ภาพนี้ถ่ายขึ้นนะคะเมื่อปี สองพันห้า
เป็นเพื่อนพระที่บวชอยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นคนถ่าย
แต่ตอนนี้พระรูปนั้นศึกออกไปแล้ว
คาดว่าอาจจะเป็นต้นทางการนำไปโพสต์
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ด้วยกันเพียงสองรูปเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนพระที่ปรากฏในภาพเตรียมลาศิกขาบท
คาดว่าที่มีการนำรูปดังกล่าวมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการไม่ลงรอยกัน นอกจากนี้ผอ.สำนักพุทธนะคะได้กล่าวบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
พระภิกษุสามเณรพระภิกษุดื่มน้ำเมาจะต้องอาบัติปาจิตตี
แม้บรรยัติเอาไว้ว่าตามโทษในพระวินัยปรับเพียง

แต่เป็นความประพฤติที่ไม่ควรแก่สมณะ
ไม่ควรอยู่ในเพศบรรพชิตต่อไป
แนะนำให้ศึกซึ่งหากไม่ศึก
ตามคำแนะนำก็จะบังคับจับศึกได้เช่นกันค่ะ